เมื่อวานี้เรานำเสนอนะคะคลิปที่กู้ภัยพาที่ผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ขึ้นรถเป็นรถตู้กู้ภัยเนี่ยหลังจากนั้นค่ะ
ขับไปได้สักระยะเนี่ยนะคะเกิดอาการแตะเบรกเบา
แต่ผู้ป่วยที่อยู่ด้านหลังรถน่ะไหลลงมาพร้อมกับเตียง
มากองอยู่ที่กลางถนนค่ะสร้างความตกอกตกใจนะคะ

ค่ะ โอ้ยตายแล้ว เนี่ย
เป็นคลิปนี้นะคะหลายคนเห็นแล้วก็สะท้อนถึงการทำหน้าที่ของกู้ภัยที่ไปปฏิบัติงานในวันนั้น
จุดนี้คือถนนประชาอุทิศเขตทุ่งครุกรุงเทพเหตุการณ์เกิดขึ้น ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามรองผู้จัดการ

แล้วก็ระบุว่ามูลนิธิเรียกเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้น
มาชี้แจงเพื่อตรวจสอบตามระเบียบแล้ว

เพิ่มเติมแบบนี้ด้วยนะคะบอกว่าปกติมีเจ้าหน้าที่ประจำรถครั้งละสามคน
แต่วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปดูแลผู้บาดเจ็บอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ก็เลยทำให้เหลืออาสาในรถสองคนแต่หนึ่งในนั้นเป็นอาสาสมัครสำรอง
ซึ่งไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ก็ทำให้เหลือคนขับเพียงคนเดียว
ไม่มีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนคอยดูแลผู้ป่วยที่อยู่ข้างหลังรถด้วยนะคะ
และขณะที่เลื่อนเตียงคือช่วงที่เขาบอกว่า
เอาผู้ป่วยขึ้นเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ในช่วงที่เลื่อนเตียงเข้าไปในตัวรถเขาบอกเขาได้ยินเสียงดังแกรก
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นไหมคะแกรกแกรกเนี่ยมันเกิดจากตัวล็อกที่ไปล็อก
กับจุดที่มันจะต้องไปเกี่ยวในตัวรถเขาบอกว่าเขาได้ยินแล้ว
มันจะต้องล็อกแล้วแน่เลยเขาก็เลยปิดประตูค่ะ
แล้วก็ออกรถทันที แต่แต่เตียงมันยังเลื่อนไม่สุดไงคะ
มันยังไม่เข้าล็อกของมันค่ะหลังจากนั้นท้ายเตียงมันก็เลยโผล่ออกมา
ดันประตูหลังรถตู้อีกทีประตูรถตู้มันก็ปิดไม่สนิทอีก
ก็ทำให้ช่วงที่มีการเบรกรถคนเจ็บก็ตกลงมากลางถนนพร้อมกับเตียงตามภาพนี่แหละ
ไปถามญาติค่ะญาติของผู้ป่วยที่ตกลงมาจากรถเนี่ยนะคะ
ที่เดินทางมาพูดคุยมาขอโทษกับทั้งครอบครัวและน้องชาย
ซึ่งเป็นคนที่ประสบเหตุเรียบร้อยแล้ว
เธอบอกว่าไม่ได้โกรธนะไม่ได้คิดเอาเรื่องด้วย
ส่วนอาการน้องชายตอนนี้ก็ถือว่าปลอดภัยดี

เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุศีรษะของน้องชายเนี่ย

สามารถพูดตอบโต้ได้ดีแต่อย่างไรก็ตามนะคะ

อาสากู้ภัยคนที่ปฏิบัติงานในวันนั้นค่ะ
บอกว่าอยากขอโทษทุกคนนะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหรอก
รับว่าเสียใจตอนนี้ก็มีท้อบ้าง
แต่ก็ขอทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือผู้คนในฐานะกู้ภัยต่อไป
หลังจากนี้พร้อมยอมรับไม่ว่ามูลนิธิ
จะมีบทลงโทษอย่างไรก็ตามฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ก็อยากจะขอโทษ ทุกๆคนนะครับ
ญาติคนเจ็บคนเจ็บแล้วก็สังคม

อาจจะเป็นเราไม่ตรวจสอบให้ดีพอประมาณนี้ครับ
คือรู้สึกเสียใจครับก็เรื่องของมูลที่

ก็เห็นตามสมควรที่มูลที่สั่งมาครับ

เพราะว่ามันมันเป็นความผิดของเรา
ก็ยอมรับความผิดทุกอย่างเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะให้เขาได้ทำงานเพื่อสังคมต่อไป